คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการทำบุญศาสตร์เดือนสิบกันหน่อยนะคะถือว่าเป็นประเพณีที่ชาวปากใต้เนี่ยเขาทำกันมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยาวนานกันนะคะเชื่อว่าประเพณีนี้เนี่ยคือจะเป็นการทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วจะเริ่มกันตั้งแต่คือแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเรื่อยไปจนถึงแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนะคะแล้วก็ครับปีนี้เนี่ยโดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเขาจัดกันตั้งแต่สามตุลาถึงสิบสองตุลาคมนี้นะคะกรุงเทพก็มีเช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะที่ชุม
ถือว่าเป็นศูนย์รวมที่เขารวมชาวปากใต้มาอยู่ที่นี่เยอะค่ะ
คุณผู้ชมเขาก็มีการจัดงานประเพณีทำบุญวันศาสตร์เดือนสิบเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมติดตามได้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใส
ที่ชาวชุมชนแฟลตคลองจันทร์รวมตัวกันจัดงานศาสตร์เดือนสิบขึ้น

ชาวบ้านพากันทำหุ่นเปรตออกแห่ตามแฟลตและร้านค้าต่างๆ
ตลอดเส้นทางของขบวนได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งสองฝากฝั่งถนนเป็นอย่างมาก
โดยส่วนใหญ่ได้ร่วมกันทำบุญ
การจัดหรับแต่เดิมนิยมใช้กระบุงทรงเตี้ยสานด้วยตอกไม้ไผ่ แต่มาระยะหลังใช้ภาชนะจัดตามสะดวก
แต่หัวใจสำคัญคือขนมห้าอย่างซึ่งมีความหมายต่อการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ
เช่น ขนมพอง เป็นสัญลักษณ์แทนแพสำหรับญาติผู้ล่วงลับใช้ล่องข้ามแม่น้ำ
ขนมลาเป็นสัญลักษณ์แทนแพร่พันธุ์เครื่องนุ่งห่ม ขนมไข่ปลาเป็นสัญลักษณ์แทนเครื่องประดับ
ขนมบ้าเป็นสัญลักษณ์แทนสบ้าสำหรับบรรพบุรุษจะได้เล่นสบ้าในวันสงกรานต์เป็นต้น
ชาวใต้ที่นับถือศาสนาพุทธจะนำขนมเดือนสิบรวมทั้งอาหารข้าวหวานผลไม้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับที่วัดใกล้บ้าน
และได้มีการจัดทำหุ่นเปรตจำลองขึ้นเพื่อให้เห็นภาพผลของการกระทำความชั่วในลักษณะต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม
เพื่อสร้างจิตสำนึก บาปบุญคุณโทษ กระตุ้นจิตสำนึกของคนในสังคมให้เกิดความรู้สึกเกรงกลัวต่อบาป และอายต่อการกระทำผิด
ที่สำคัญเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีของลูกหลานที่มีต่อบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นคุณลักษณะดีงามของสังคมไทย
หลังเสร็จพิธีทางศาสนาแล้วจะมีการนำขนมเดือนสิบรวมทั้งผลไม้อาหารข้าวหวานมาตั้งเปรตและชิงเปรตด้วย
นายวิเชียนคงสิทธิ์ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าการทำบุญวันศาสตร์เดือนสิบกำหนดทำสองครั้ง
ครั้งแรกให้บรรพบุรุษมาเยี่ยมลูกหลาน
และครั้งที่สองเมื่อต้องกลับยมโลก
ลูกหลานก็ต้องทำบุญเลี้ยงส่ง
บรรพบรุษของเราตายายของเราที่ล่วงรับไปแล้วเนี่ย
อาจจะไปสู่ไปสู่ในพบนรกพบหรืออะไรอย่างนี้
แล้วพอช่วงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ
เขาจะปล่อยกลับมาปล่อยกลับมาเพื่อมาพบปะกับลูกหลาน
เราก็ต้องทำพิธีรับในวันแรมหนึ่งค่ำ
แต่เสร็จแล้วพอจะถึงวันแรมสิบห้าค่ำ
ซึ่งเขาต้องกลับเราก็ต้องทำบุญส่งให้เขา

เราเอาส่วนที่เราอุทิศให้กับบรรพบุรุษ
แล้วเราต้องเอากลับไปเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลของเรา
ศาสตร์เดือนสิบปีนี้ตรงกับวันที่เก้าตุลาคม
แต่ที่ชุมชนแพลตคลองจันทร์จัดขึ้นก่อน
เพราะชาวบ้านบางคนต้องเดินทางกลับภูมิลำเนา
ซึ่งแฟลตคลองจันทร์แห่งนี้จัดงานศาสตร์เดือนสิบทุกปี
เพราะเป็นแหล่งรวมผู้คนจากภาคใต้เข้ามาอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร
ทั้งเรียนทำงานสร้างครอบครัวจนมีญาติพี่น้องตามมาอยู่ด้วย

เมื่อคนไกลบ้านมาอยู่รวมกันประเพณีสำคัญอย่างศาสตร์เดือนสิบ

ที่รวบรวมพี่น้องชาวใต้ในชุมชนละแวกใกล้เคียง
และชุมชนแฟลตคลองจันทร์ให้ได้มาร่วมอิ่มบุญอิ่มใจ
โดยที่ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน